นี้เขาว่าโคตรต้องมีนำหน้าเลยคลั่งมากฮะ
ควายคลั่งข้างขนาดไหนเขาของเขาเนี่ยยาวอย่างนี้เลยนะ
และไล่ขวิดผู้คนกลางสี่แยกนราธิวาส โอ้โห
กระจายเห็นไหมฮะสมมุติถ้าคนยังอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์
รับรองว่าที่กระเด็นไปไม่ใช่เศษมอเตอร์ไซค์
ไส้กูนี่แหละไส้กระเด็นแน่ฮะไส้ทะลักแน่นอนกับเหตุการณ์ครั้งนี้
เพจนี้เฉพาะควายหรือเปล่าเพจนี้เขาเหน็บแนม
พฤติกรรมร้ายพฤติกรรมแบบไม่มีระเบียบวินัยบนถนน
เหตุการณ์นี้แหละที่เพิ่งจะตรงชื่อเพจ
ทำมาหลายปีงานนี้ตรงที่สุดแล้ว
ควายจริงฮะคือเจ้าถุยคลั่งไม่รู้คลั่งจากไหน
ควิดคนที่อยู่ด้านหน้าด้านแถวสองด้านแถวสาม
คราวนี้แล้วยังไงต่อต้องบิดมอเตอร์ไซค์หนีอะ

เห็นรถยนต์จะวิ่งเข้าชนฮะ
ท้ายแล้วรถได้รับความเสียหายไปสองคัน
คือมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋ง
เหตุเกิดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมประมาณสักเกือบๆจะเที่ยง

กล้องวงจรกล้องที่อยู่สี่แยกตรงนี้ตรงระแงะมะคาเนี่ยนะฮะ
ที่ แยกต้นโพจังหวัดนราธิวาส
กล้องมันก็ไม่ได้มีการซูมไปแกแพนไหนอะ
ว่าควายตัวนี้มันเดินไปรับขอบตา

ของแท้ที่นราธิวาสครับ